ตอนนี้โอ้โหเช็คยอดไปเมื่อเช้า
โอ้โหยอดแบบว่าขึ้นหลักหมื่นหลักหมื่นทุกวันตอนนี้
เชอรี่แล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมนะคะ
นางเอกดังน้องแต้วนัทพร

ว่าเธอตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ

แต้วเผยรายละเอียดนะคะว่าเธอรู้สึกเจ็บคอมีไข้
หลังทราบว่าได้สัมผัสกับหรือว่าใกล้ชิดนะคะ
กับผู้ติดโควิดเนาะจึงลองตรวจหาเชื้
และพบว่าตัวเองติดเชื้อโควิดค่ะ

เธอก็ได้แจ้งผู้ใกล้ชิดกับตัวเองเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ขอเลื่อนงานต่างออกไปก่อนจนกว่าจะหายดีค่ะ

แต้วก็กำลังเข้าสู่ระบบการรักษาตามขั้นตอน
แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการและคำแนะนำของแพทย์ค่ะ
พร้อมกับฝากขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ

ก็มีเพื่อนดารารวมไปถึงแฟนคลับ

ใช่ค่ะหายไวนะคะ
หลายคนบอกว่าซีซั่นนี้เจ้าแม่นาคีไม่รอด

เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อเยอะขึ้นมากทุกวันนะ
เอาเป็นว่าระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้นมากขึ้นนะคะ